เรื่องของการแข่งขันการกินวิบากบ้างดีกว่า
เอองานนี้คนชอบผลไม้ต้องถูกใจแน่นอน
เขาแข่งกันดุเดือดแค่ไหนและจัดขึ้นที่ไหนไปดูกันค่ะ
ชนะแล้ว
แข่งกินหรือแข่งทรมาน
กินปิดตากินด้วยแล้วก็ป้อนกันด้วย

แต่ก็กินอย่างมีความสุขเพราะผลไม้อร่อยมาก
คุณกำลังจะบอกว่าเขากินอย่างมีความสุขเหรอครับ?

คุณเนี่ยกินแบบไม่ลืมหูลืมตาอ้าแต่ปากอย่างเดียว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

พูดถึงเรื่องของการแข่งขันแบบนี้มันก็สนุกสนานแหละ
เขาจัดขึ้นในงานมหากรรมสินค้าเกษตรนะคะ
ซึ่งอยู่ภายในตลาดสินค้าเกษตรกรสำนักงาน
จังหวัดชายภูมิอำเภอเมืองชายภูมินั่นเองนะคะ
งานนี้เขาก็มีเกษตรกรในอำเภอต่างๆมาจำหน่ายสินค้าที่แปรรูปจากผลิตภัณฑ์การเกษตร
ถึงมีผลไม้ขึ้นชื่อของแต่ละพื้นที่มาวางจำหน่ายในราคาย่อมเยาว์กันด้วย

แล้วอย่างที่เห็นเมื่อสักขี้

พูดซะตกใจแหมกำลังนึกเลยมันจะมาเป็นแบบไหน

นี่แหละที่เห็นอยู่นี้เป็นการแข่งขันปิดตากินวิบากผลไม้
มีทั้งสับปะรดแตงโมมะม่วงน้ำดอกไม้กล้วยหอม
ทองซึ่งหั่นเป็นชิ้นมาแล้วพร้อมรับประทาน
งานนี้มีผู้ร่วมแข่งขันทั้งหมดสี่คู่

บอกเลยว่าจะต้องปิดตาแล้วก็หยิบผลไม้ป้อนให้คู่ของตัวเอง
จับเวลาสามนาทีนะคู่ไหนกินหมดหรือเหลือน้อยที่สุด
คู่นั้นก็ชนะไปเลย
ซึ่งผู้ชนะก็ได้รับเงินรางวัลหนึ่งพันบาทไปเป็นที่เรียบร้อย

ก็สนุกสนานแหละนะได้กินผลไม้อร่อย

เอ้าทำไมอะดิฉันจะเล่น ไอ้นี่มันไม่ยัดเข้าปาก
มันจะยัดที่ไหน มันยัดเข้างู
ผมไม่เล่นกับคุณ ยัดเข้าหูก็ได้